ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
นายกถึงกับต้อง ออกคำสั่ง มี อยู่แล้ว
ห้ามใครเลี้ยงดูปูเสือข้าราชการ
สะท้อนระบบราชการไทยที่ล้มเหลว
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ

แต่ว่าวันนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าวันนี้คุณชุวิตมาลุก

ครับก็วันนี้ผมและบริษัทวัชลพลครับ
บริษัทในเครือร่วมเป็นเจ้าภาพ
บำเพ็ญกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จ

อดุลยเดชประกอบด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวี

โรงเรียนไทยรัฐวิทยามูลนิธิไทยรัฐ
วัชรพลประธานกรรมการบริษัทวัชรพล
นายสลาวุฒิวัชลพล

ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงครับ
ก็เรารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณเป็นล้นพ้น
ที่ชาวไทยรัฐได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์
และร่วมถวายความอาลัย
ความรู้สึกที่มีต่อพระองค์นั้นยากจะบรรยายเป็นคำพูดได้หมดนะฮะ
เพราะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงต่อประสบนิกรชาวไทยมากมาย
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณก็คือ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ให้กลับเนื้อกลับตัว
ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีเป็น ส่วนหนึ่งในสังคมนะฮะที่ได้ให้ มีโอกาส
ก็หลายครั้งหลายคราครับที่มีคนทำความผิดแล้ว ก็ สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตในสังคมนะฮะ
ดังเช่นคนปกตินะทำประโยชน์บ้างนะไม่ว่าในด้านต่างๆและก็มี บางกลุ่มบางคนที่ต้องกลับเข้าไปใหม่
เพราะว่าทำความผิดซ้ำเข้าไปอีกนะครับ
การอภัยโทษนั้นมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะก็นานพอสมควรนะฮะ
แต่หลักปฏิบัติก็คงจะมีในแต่ละวาระต่างกันนะครับ
เช่นในวาระของ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะของ ในหลวงบ้างราชินีบ้างนะฮะ
แต่ละวาระนั้นก็มีลักษณะที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ

จริงนั้นมีผู้เกี่ยวข้องนั้นก็ไม่น้อยนะครับ
คุณมินครับมีนักโทษในประเทศไทยร่วม๓แสนคน
ถ้าไปรวมถึงคนคงไม่ได้ติดคุกแค่คนเดียว

แต่ว่าคนเดือดร้อนนี่ก็คงจะต้องมีครอบครัว
ลูกเมียพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ
ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องก็คงจะมีเป็นล้านคน
ดังนั้นเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งของพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ซึ่งมีต่อประสบนิกรในส่วนหนึ่งที่ผู้กระทำความผิด
ต้องราชธรรมก็ต้องไปติดคุกติดตาราง
วิชานี้เรื่องวิชานับโทษเนี่ยนะคุณมิ้นนะ

คือเป็นทุกวิชาสิครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้
ทนายก็ไม่รู้ ตำรวจก็ไม่รู้ นะฮะ
แม้กระทั่งบางท่านเนี่ยทางอายการบางท่านก็ไม่ทราบนะฮะ
เพราะว่ามันมีผลอย่างใหญ่หลวงต่อนักโทษนะครับ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอย่างผู้พันตึง

วันนี้มีข่าวว่าสารดีกาได้ตัดสินคดี
อีกคดีหนึ่งนะครับคดีของ ผู้พันตึงเนี่ย สารดีการลงหกปี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เชียงใหม่นะฮะ
รู้สึกว่าอีกประมาณสักสี่ห้าคน
ก็โดนกันคนละเก้าปีหกปีนะครับ
ทีนี้ถามว่าท่านผู้ชมคงจะแปลกใจ

ติดอยู่ในคดีฆ่าผู้ว่า

โทษสารตัดสินดีกาถึงประหารชีวิตนะครับ

แต่ทำไมติดมาแล้วถึงได้ออกมาได้

ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล่ะครับ
เพราะมีอันอภัยโทษนะฮะ
ผู้พันตึงเนี่ยติดโทษประหารชีวิต
เมื่อมีอภัยได้รับทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกัน
คือต้องบอกก่อนนะฮะได้ไม่ได้มีทุกปีนะฮะ

ไปติดคุกเนี่ยเดี๋ยวก็มีอภัยโทษมีรถ

ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นี่ไม่มีนะครับ

เพราะฉะนั้นในระหว่างอย่างยกตัวอย่างของผู้พันตึงเนี่ย
ติดโทษประหารชีวิต
ในระหว่างที่ติดเนี่ยติดอยู่สิบสี่ปี
ได้รับอภัยโทษอยู่สี่ครั้ง
ครั้งก็ครั้งแรกเนี่ยก็จะลดจากประหารชีวิตเนี่ย

เป็นจำคุกตลอดชีวิต จำคุกตลอดชีวิต
หลังจากนั้นเมื่อได้รับอภัยโทษอีก
ก็ได้จากจำคุกตลอดชีวิตมาเหลือ ห้าสิบ ปี

ถ้าภาษาคุกเขาเรียกว่าเริ่มมีตัวเลข

พอห้าสิบปีก็ลดลงไปลดหลั่นลงไปเรื่อย

ผู้พันตึงเนี่ยเหลือโทษเนี่ยสิบเจ็ดปี

ก็จะถามว่าน้อยไม่น้อยมันก็ต้องเป็นระบบ
แล้วครับเพราะว่าตามขั้นตอนนั้นกว่าจะลดได้เนี่ย
ก็แสดงว่าผู้พันตึงไปติดเอาสิบสี่ปีแล้ว
เข้าใจนะว่าติดมาสิบสี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไปยันถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ประมาณ สิบสี่ ปี
ระหว่างสิบสี่ปีมีอภัยโทษสี่ครั้ง
ได้ลดจากประหารชีวิตลดหลั่นลงมาจนเหลือโทษสิบเจ็ดปี
ปีก็หมายความว่าผู้พันตึงอยู่มานาน
ก็คงไม่เคยกระทำความผิดได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
เมื่อนักโทษชั้นเยี่ยมเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับการพักโทษสองในสาม
ก็หมายความว่าติดไปสองส่วนแล้วเหลือพักโทษอีกส่วนหนึ่ง
ติดไปสิบสี่ปี ติดมาสิบเจ็ด สิบติดมาสิบสี่ปีเหลือโทษสิบเจ็ดปีก็ลบแล้วก็เหลือสามปี
เข้าใจนะท่านผู้ชมคง เข้าใจนะ อ่า
ก็คือติดประหารชีวิตลดหลั่นลงมาจนเหลือสิบเจ็ดปีแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าป้ายคำว่าป้ายนี่ก็คือโทษที่มีอยู่คือเหลือสิบเจ็ดปี
แต่ติดมาละสิบสี่ปีก็แสดงว่า ก็หักลบออกไปสิบสี่ปีก็เหลืออีกสามปี ก็หักลบออกไป
ก็ต้องลบสิครับเพราะติดมาโทษสิบเจ็ดปีติดมาสิบสี่ปีแล้วก็ต้องเหลือ
สาม ปีถูกไหมครับ ก็หมายความ อย่างนี้ก็ ถามนิดนึงได้ไหมคุณชูวิทย์คือคดีถือว่าเป็นคดีใหญ่และโทษหนัก ครับ
นักโทษที่มีโทษหนักแบบนี้เนี่ยคือก็ยังสามารถเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมได้
ได้ครับเพราะว่าการการได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเนี่ยหรือว่าเลื่อนชั้นในในในเรือนจำเขามีระเบียบของกรมราชทัณฑ์อยู่
ว่าไม่ทำผิดวินัยไม่ทะเลาะตบตีต่อยทะเลาะวิวาสหรือว่าเอาสิ่งที่ผิดกฎระเบียบของเรือนจำเข้ามา
เช่นยาเสพติดมือถือ หรือว่าเรื่องต่างที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมนั้นจะบันทึก
พอมีบันทึกปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ได้รับการเลื่อนชั้น
เลื่อนชั้นปีหนึ่งจะกระทำสองครั้งในเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคม
อันนั้นหมายความว่าคุณมิ้นครับถ้ามีใครเข้าไปเนี่ยไม่ตรง
เช่นอย่างนี้เข้าไปเดือนพฤษภากรกฎา
เขาจะมีเลื่อนชั้นมิถุนาอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ก็ต้องรอไปถึงเดือนธันวานะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าไปปุ๊บนับหกเดือนกันไปแล้วคุณจะได้เลื่อนชั้น
ไม่ใช่ครับเพราะว่ากรมราชธรรมนั้นมีระเบียบว่าจะเลื่อนชั้นปีละสองครั้ง
ครั้งแรกก็คือมิถุนาและอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนธันวา
แปลว่าต่อให้เป็นนักโทษที่โทษหนักแค่ไหนคดีร้ายแรงแค่
แต่การได้ลดอภัยโทษนั้นมีข้อแตกต่างกันในระหว่างโทษที่ได้รับ
เช่นโทษที่เกี่ยวกับชีวิตไปฆ่าคนตายอย่างถึงเนี่ยนะ

เขากำหนดว่าคดีทั่วไปได้ลดหนึ่งในสอง
นั่นหมายความว่าคดีเช่นคดีทั่วไปคดีช่อโกง

คดีเกี่ยวกับเรื่องต่างที่เป็นเรียกว่าคดีทั่วไป
หรือคดีบุกลุกอย่างผมกรณีผมเป็นต้น
ก็จะได้รับเป็นชั้นเยี่ยมได้รับ๑ใน๒
หนึ่งในสองหมายความว่าคุณติดสามปีก็เหลือปีครึ่ง

แต่ถ้ากรณีเกี่ยวกับชีวิตเช่นในผู้พันตึงในตึงเนี่ยนะฮะ
เขาจะกักชั้นก็คือลดไปชั้นหนึ่งจากหนึ่งในสอง

ก็คือไม่ได้ให้เยอะให้ลดหลั่นลงไป

คืออย่างนี้ครับถามว่าเยอะไม่เยอะเนี่ย
คุณมิ้นต้องเข้าใจนะครับว่าในระบบของประเทศไทยนั้นมีความเมตตา
มีการอภัยโทษซึ่งต่างประเทศไม่มีครับ
ต่างประเทศไม่มีเรื่องนี้ไม่มีการอภัยโทษ
เพราะฉะนั้นโทษที่ได้รับก็เป็นโทษประหารชีวิต
เมื่อมีการอภัยโทษก็ลดหลั่นลงไป
ผู้พันตึงนั้นใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำก็สิบสี่ปี
นะฮะก็ถือว่าพอสมควรนะฮะ

ก็เหลืออีกสามปีจะครบโทษละสิบเจ็ดปี

ทีนี้ในระหว่างพักโทษคุณมิ้นอย่างนี้ครับ

ถ้าจะพักโทษได้หนึ่งจะต้องเป็นโทษครั้งแรก
ไม่ใช่ว่าคุณได้ใบแดงแล้วคุณจะมาพักโทษอีก

บางคนไปวิภาควิจารณ์ไอ้นี่ข่มขืนคนแล้วเข้าคุกแล้วเดี๋ยวก็

ต้องเป็นโทษครั้งแรกเท่านั้นคุณถึงจะพักโทษได้

อันนี้คือการพักโทษนะครับไม่ใช่การอภัยโทษนะครับ
การพักโทษหนึ่งจะต้องเป็นโทษครั้งแรก

คุณต้องมีชั้นตั้งแต่ชั้นดีขึ้นไป

เมื่อคุณติดมาพอสมควรแก่ขั้นตอนแล้ว
เช่นการพักโทษชั้นเยี่ยมให้คุณพักได้หนึ่งในสาม
ก็คือติดมาสองส่วนให้พักหนึ่งส่วน
เวลาทนายบางคนพูดยังพูดผิด
พูดว่าให้พักติดมาหนึ่งในสามแล้วได้พัก
มันพักไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดมาน้อยกว่าพักอีก

คือติดมาแค่ส่วนเดียวจะขอพักสองส่วนมันจะได้ยังไงครับ

พักหนึ่งส่วนก็คือต้องติดมาสองในสาม
ยกตัวอย่างสารลงสามปี
ก็แสดงคุณต้องติดสองปีแล้วก็พักปีหนึ่ง

แต่ให้ออกมาข้างนอก

ได้แต่นั่นหมายความว่าหนึ่งต้องประพฤติปฏิบัติตัว
ถูกต้องตามที่กรมควบคุมความประพฤติเขากำหนด
เช่นไม่ไปเมาเหล้าเมายาเสพยา
หรือไม่ออกนอกพื้นที่นะครับ
สามจะต้องไม่ก่อคดีนะครับ
เขามีระเบียบอยู่ประมาณสิบกว่าข้อสำหรับผู้ที่จะพักโทษนะครับ
ดังนั้นการพักโทษเป็นการพัก
คือคุณยังมีโทษอยู่และที่สำคัญคือคุณต้องไปรายงานตัวทุกเดือน
คือถ้าเท่ากับว่าเขายังเก็บโทษไว้กับเขาอยู่

พักโทษและได้ออกมานะครับ
ออกมาแล้วปรากฏว่าเมื่อสมมุติว่าคุณไปขอ
แจ้งพักโทษไว้ว่าจะอยู่ในจังหวัดกรุงเทพ นะกรุงเทพคุณก็ต้องอยู่ในกรุงเทพ การออกจากกรุงเทพเช่นอา อืม
คุณจะไปทำกิจธุระคุณต้องแจ้งกรมควบคุมความประพฤติ หรือว่าบ้านคุณอยู่เมืองนนท์อยู่ปทุมคุณก็ต้องแจ้งว่าคุณต้องอยู่ในพื้นที่ ดังนั้นการที่ผู้พันตึงเนี่ยไปจะ
โดยที่ไม่แจ้งอันนั้นก็คือความผิด
ผิดกฎ ผิดระเบียบนะฮะ
ผิดระเบียบมาเขาก็ออกนอกพื้นที่โดยไม่แจ้งนะครับ
การที่จะพักโทษได้คุณก็ต้องมีผู้อุปการะนะฮะ

ก็อาจจะเป็นใครได้ก็ที่เป็นเจ้าบ้านนะฮะ
จะเป็นภรรยาจะเป็นพ่อจะเป็นแม่จะเป็นน้า
ได้หมดนะฮะก็จะต้องมีผู้อุปการะนะครับ
และก็จะต้องมีระเบียบอื่นอีกมาก

ท้ายสุดแล้วผมอยากจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ครับ
คือผมสงสัยว่าผู้พันตึงเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีคดีติดอยู่แล้วนะฮะ

จะต้องไม่มีคดีอื่นเกี่ยวข้อง
อันนั้นหมายความว่าระหว่างพักโทษเนี่ยเขาต้องยื่นนะฮะ

สอบถามดูว่าหนึ่งมีหมายจับหรือเปล่า

ถามว่าแล้วไปพักโทษได้ยังไง

ในคดีที่โดนประหารชีวิตเนี่ย

ก็แสดงว่ามีคดีก่อนอยู่แล้วนะครับ

ต้องมาตามต่อว่าเบรกหน้าครับ

อย่างนี้นะครับคุณคุณมิ้นคง

ในกรณีของผู้พันตึงเนี่ยนะฮะ
ผู้พันตึงโทษเหลือสิบเจ็ดปี

เมื่อสิบเจ็ดปีและติดมาละสิบสี่ปี

ทีนี้พอออกมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า
กระทำความผิดทำความผิดเงื่อนไข
ก็คือการพักโทษนี่คือยังมีโทษอยู่นะฮะ

เพราะว่าเรียกว่าการพักโทษ

ก็คือเหลือสามปีก็พักโทษออกมา
เมื่อออกมาแล้วปรากฏว่าผิดเงื่อนไข

กลับเข้าไปใหม่ก็โทษก็นับต่อเนื่องอีกสองปี

โทษลงหกปี นะ ค่ะ
อันนั้นหมายความว่าวันนี้

รับคดีใหม่ด้วยโทษหกปี

ปีไหมคะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ

ตั้งแต่มีใบเด็ดขาดสารสั่งลง
ปีก็นับเลย หก ปีก็แสดงว่า

เวลามันเดินทั้งสองคดีครับนะครับ
เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็พูดง่ายว่า

ก็ต้องติดอีกสี่ปีถูกไหมครับ

คือสมมุติผิดกระทงนี้กับกระทงนี้
เขาก็เอามาบวกกันไม่ใช่เหรอคะ ก็นี่สิครับนี่คือสิ่งที่บาง
ผู้ชมทางท่านยังไม่เข้าใจ
คือเป็นการนับคดีสองคดีในเวลาเดียวกัน
อันนี้คือทำได้นี่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์
ถูกต้องครับอันนี้เป็นการนับคล่อม
คือหมายความว่าวันตึง เนี่ย ก็ยังเหลืออีกสองปีในคดีเก่า อื ม
ถูกไหมครับและก็ติดคดีใหม่นี้ด้วยอีกหกปี
ดังนั้นสองปีข้างหน้าเนี่ยเมื่อหมดคดีเก่าแล้ว
ก็ยังเหลืออีกสี่ปีนะครับ

ทีนี้เราลองกลับไปที่อย่างที่บอกแล้วครับ
ว่าเป็นข้อสังเกตนะครับ

คดีที่ลงวันนี้แสดงว่าผู้พันตึงมีคดีอยู่ด้วย

แต่ว่าอันนี้ที่ลงคือดีกาแล้ว
ดีการแล้วก็แสดงว่าคดีนี้มีคดีนานแล้ว

การพักโทษต้องยื่นไปที่กรมสอบทะเบียนประวัติอาชญากรรม
ว่าเคยมีหมาจับไหมนะครับ
ไม่งั้นพักโทษไปตำรวจก็มานารอล่าเรือนจำ
นั่นน่ะสิ เพราะมี คดี รออยู่เพราะฉะนั้น การพักโทษ
จะต้องไม่มีคดีต้องไม่มีคดีเลยครับ
ดังนั้นนักโทษบางคนจึงไม่ขอพักโทษ
เพราะอะไรครับเพราะกลัวว่าจะมีหมายจับมีคดีเก่าอยู่
ก็กลายเป็นว่าตำรวจรู้อีกนะฮะก็มานับโทษอีก
มีคดีต่อเนื่องอีกก็เลยไม่ยื่นขอพักโทษ
ในกรณีของผู้พันตึงจึงเป็นที่ข้อตั้งข้อสังเกตว่า
เพราะอะไรถึงพักโทษได้ในเมื่อมีคดีอีกคดีหนึ่งอยู่

ดังนั้นผมกลับมาเรื่องการอภัยโทษนะคุณมิ้น
ภัยโทษเนี่ยก็คือหนึ่งก็ต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดนะครับ

สองสามีภรรยาที่บุกลุกป่าสงวน
ภรรยาที่เมื่อวานนี้สารดีการลง
ห้า ปีใช่ไหมคะ จาก สิบห้า เหลือ ห้า นะครับ
เมื่อติดไปแล้วปีครึ่งแล้วขอประกันตัวออกมา
ในขณะนั้นมีสถานะเป็นแค่ขอชอคือขังชายหรือขังหญิง
คือยังคดียังไม่เด็ดขาดยังไม่นับเป็นนักโทษเด็ดขาด
เพราะคดียังไม่สิ้นสุดนะครับ
เมื่อกลับเข้าไปใหม่เมื่อวานนี้ก็ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วครับ
นับหนึ่งใหม่ ยังไงก็กลายเป็นนักโทษชั้นกลางอ้าว
ยังไม่ได้มีสถานะกลับไปเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
แต่อย่างใดแม้ว่าติดมาปีกว่าแล้ว
ติดมาปีกว่าสะสมเวลาไว้ได้
แต่สถานะต้องกลับไปเริ่มใหม่คือเป็นนักโทษชั้นกลาง
และอีกหกเดือนก็ค่อยปรับเป็นชั้นดีชั้นดีมากและชั้นเยี่ยม
แต่ว่าที่เขาติดมาก่อนหน้านี้คือนับรวมกับโทษไปแล้วใช่ไหมคะ?
ติดนี่หมายว่าจะไปติดที่โรงพักก็ยังนับให้ครับนะครับ
นับให้หมดครับแต่สถานะของนักโทษเนี่ย
ต้องไปเริ่มต้นเมื่อคดีเด็ดขาดแล้ว
แล้วที่คุณชุวิตบอกว่าอภัยโทษจะมีช่วงมิถุนากับ
ไม่ใช่ครับการเลื่อนชั้นครับ

สำนักพระราชวังก็จะแจ้งเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวความมั่นคง
คุณมินครับไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีเมื่อไหร่
ไม่มีใครทราบครับเพราะว่าถ้าบอกไปในคุกอาจจะเช็คบินกัน
มึงจะไปแล้วถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครทราบครับนะครับ
คนข้างนอกก็ไม่ทราบผู้สื่อข่าวก็ไม่ทราบ
ไม่มีใครทราบเลยล่ะครับมาแบบไม่มีใครทราบมาก่อน เท่ากับ
ว่าสองสามีแพร่นี้จะได้เลื่อนชั้นอีกทีคือธันวาปลายปีนี้
ถูกต้องครับเพราะว่าก็ต้องระยะเวลาหกเดือน
ถูกต้องครับต้องอยู่หกเดือนครับไม่ได้ครับ
ก็แสดงว่าจะได้เลื่อนชั้นเนี่ยก็เป็นชั้นดีเนี่ย
เดือนธันวาปีนี้อีกเจ็ดแปดเดือน
ชั้นดีนี่ก็ยังพักโทษไม่ได้เพราะว่ายังอยู่ไม่เกิน
อ่าใช่ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปคุณมิน นะ ที่จะพัก อา
การพักโทษเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชั้นด้วยนะฮะ
ผู้ชมครับชั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นชั้นกลางเข้าไปเนี่ยไม่ได้ครับ
พักไม่ได้นะฮะเป็นชั้นดีพักได้นะฮะ
เป็นชั้นดีมากพักได้เป็นชั้นเยี่ยมพักได้
ทีนี้การพักได้เนี่ยก็ต้องดูแล้วครับว่าถ้าเป็นชั้นเยี่ยมเนี่ย
เขาให้ติดไปสองส่วนในสามส่วนยกตัวอย่างยังไง
สามปีเอา ง่ายๆแล้วกัน สามปีก็ต้องติดสองปีเขาให้ พักปีหนึ่ง ค่ะ อืมก็

ถูกต้องครับเกินนะฮะสองในสามนี่มันเกินครึ่งนะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นชั้นเยี่ยมลองลงมานะฮะเขาก็ต้องให้ติดหนึ่งในสามนะฮะ
ก็นั้นหมายพูดผิดฮะให้พักได้หนึ่งในสาม และพักได้หนึ่งในสี่ นะฮะ
และชั้นดีหนึ่งในห้าอันนั้นหมายความว่าผมพูดให้ฟังให้ชัดนะฮะ
ชั้นดีเนี่ยหนึ่งในห้าหมายความว่าคุณต้องติดไปสี่ส่วนพักหนึ่งส่วน
ก็คือถ้าติดคุกห้าปีต้องติดสี่ปีแล้วก็พักได้ปีหนึ่ง
ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นชั้นดีมากขยิบขึ้นมาแล้วนะ
ให้พักหนึ่งในสี่อันนั้นหมายความว่าคุณก็ต้องติดหนึ่งในสี่
ก็คือต้องติดไปสามปีถ้าโทษสี่ปีติดสามปีพักได้ปีนึง
ถ้าเป็นชั้นเยี่ยมให้พักได้สองในสามก็นั่นหมายความว่า
ถ้าสามปีคุณติดสองปีได้พักปี
เพราะฉะนั้นลดหลั่นลงไปตามชั้นสถานะชั้นนักโทษ
จึงมีผลอย่างใหญ่หลวงต่อการ พักโทษนะครับ อืม
ก็ถ้าชั้นเยี่ยมก็จะได้พักโทษได้เยอะนะฮะ
ทีนี้เราเราจะคิดยังไงครับท่านผู้ชมฮะ

ถ้าบอกว่าหนึ่งในห้าติดสี่ส่วน

ก็ต้องเอาเป็นเดือนแล้วเอาห้าหารฮะ

ใช้เดือนใช้จำนวนเดือน สี่เดือนกว่า

อันนี้คือหนึ่งในห้าชั้นดี

ก็คือหมายความว่าต้องติดไปสี่ส่วน

ลดหลั่นลงไปจนกระทั่งชั้นเยี่ยม

ต้องใช้คณิตศาสตร์ต้องใช้หัวคำนวณด้วย

ว่าถ้ากรณีของการอภัยโทษเนี่ย

คุณมิ้นครับเป็นนักโทษที่ยัง

ไอ้นี่ทำความผิดหลายครั้งเข้าไปเดี๋ยวก็ได้อภัย

คือทำผิดหลายครั้งเข้าไปในเรือนจำ

อันนี้คุณมิ้นครับ
ถ้าต่ำปีนึงเนี่ยชั้นเยี่ยมเขาให้ออกเลย

ถ้าเป็นชั้นเยี่ยมคดีทั่วไป
ก็หมายความว่าคดีทั่วไปเนี่ยถ้าต่ำกว่า

คดีที่กักคือหมายความว่าเขาจะลดให้นะฮะ

เช่นชั้นเยี่ยมเขาจะลดให้๑ใน๒
ถ้าเป็นคดีกักก็จะให้เป็น๑ใน๓

คดีที่เกี่ยวกับการก่อการร้าย

ความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรม
ความผิดเกี่ยวความสงบสุขของประชาชน

หรือความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย
ยกตัวอย่างเช่นคุณไปฆ่าคนตายเนี่ยนะฮะ

คนทั่วไปเขาอาจชั้นเยี่ยมใช้ได้๑ใน๒

ในสาม ได้น้อยลง ก็ได้

ก็จะเป็นคดีที่เกี่ยวกับพวกความมั่นคง

คดีเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับเสรีภาพ
และชื่อเสียงคีรีคือป่าไม้อย่างนี้
คดีเกี่ยวกับป้องกันและปราบปรามทุจริต
คดีเกี่ยวกับเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ

ส่วนคดีที่ไม่ได้เลยเนี่ยในการอภัยโทษเนี่ย
มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เองคือ หนึ่ง
คดีเกี่ยวกับการข่มขืนกระทำชำเหล่า
อันนี้หมายความว่าถ้าสารลงยี่สิบปีก็ติดยี่สิบปีเต็มแล้วครับ
ไม่มีรถไม่มีพักไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีครับพักนี่อาจจะ

เพราะว่าเป็นคดีที่เขาไม่ให้
เมื่อไม่ให้อภัยโทษพักโทษก็จะลำบาก

คดีเกี่ยวกับยาเสพติดในการพักโทษนี้

เพราะว่าถ้าเป็นคดีที่จำนวนยามาก
ปปศถือว่าเป็นผู้ร้ายลายสำคัญ
เป็นผู้ค้ารายสำคัญก็จะไม่ได้รับการพักโทษ

ในกรณีของ พวกขายตรงต่าง
คดียูฟันซึ่งสารลงมาเนี่ยเข้าไปปุ๊บ
แล้วก็จะมาบอกว่าได้รับการอภัยโทษ

ดังนั้นมีสองคดีที่ไม่ได้คือช่อกงประชาชน
กับคดีข่มขืนนะครับ

ก็เป็นเรื่องที่ถ้าไม่ติดคุกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ?
ไม่รู้หรอกครับเพราะว่านอกจากนั้นแล้วคดียาเสพติดนะฮะ
ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงอยากจะรู้เกี่ยวคดียาเสพติด
คดียาเสพติดได้รับการอภัยโทษไหม
ทีนี้มันต้องวัดตรงที่จำนวนโทษที่ลงแปดปี
ถ้าเกินแปดปีไปเขาจะเว้นไปให้ครั้งหนึ่งก่อนว่าไม่ให้

ครั้งที่ได้ปัจจุบันเข้าไปปุ๊บถ้าได้แล้วเขาจะไม่ให้

ถูกต้องครับทีนี้ถ้าต่ำกว่าแปดปีเนี่ยก็ได้

หนึ่งในห้า หนึ่งในหก หนึ่งในเจ็ด

ชั้นของนักโทษจึงเป็นเรื่องสำคัญ

สิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็น

สำนึกอยู่เสมอนะครับ ทีนี้ คุณคุณ มิ้นครับ มันมีเรื่องที่ท่านนายกได้พูดก็ ชัดเจน
นะฮะย้ำกับวันนี้กับบรรดาข้าราชการนะฮะบอกว่ายังไงครับ
ห้ามให้มีต้องบอกว่าให้ยกเลิกระบบเลี้ยงดูปูเสือราช
เรื่องนี้ผมเคยบอกแล้วนะว่าสำนวนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเลี้ยงดู
และปูเสือถามว่าเลี้ยงดูเนี่ยคุณคงจะพอเข้าใจ
เลี้ยงดูก็คือเอา ดูแลเลี้ยงข้าวอะไร
อย่างเช่นเวลาเขาคุยกับบรรดาข้าราชการเนี่ยก็บางคนพ่อค้าไปบอก
ไม่เลี้ยงดูเลยไม่ดูแลเลย อ่า
จะใช้คำพูดประโยคนี้แต่ถามว่าปูเสือเนี่ยมันมายังไง
ก็คิดดูแล้วกันครับว่าทำไมต้องปูเสือ
เพราะสำนวนไทยนั้นมีความหมายครับก็คือเลี้ยงดูแล้วมันต้องปูเสือ
ถามว่าทำไมเลี้ยงดูเฉยไม่ได้ นะ นั่นสิคะ
ท่านนายกจะจะบอกให้ยกเลิกธรรมเนียมนี้ผมก็จะต้องขอพูดก่อนว่า
ถ้าคนไทยเดินผ่านสารพระภูมิแล้วไม่ยกมือไหว้เมื่อไหร่แล้ว
ก็ไม่ต้องมีการเลี้ยงดูปูเสือ มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
มันเป็นขนาดนั้นเลยครับยกตัวอย่างครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเป็นในยุคของท่านประยุทธ์เนี่ยก็อาจจะทำได้นะฮะ
แต่ถ้าเป็นยุคของบรรดานักการเมืองเนี่ยผมไปลงพื้นที่เนี่ย
ผมจะต้องมีการดูแลเลี้ยงดูนะ
โบ้งชาวบ้านมาหรือว่าหัวคะแนนมาไม่เลี้ยงดู
เขาดูแลตัวเองไม่ได้เหรอคะ ทีนี้ถามว่าจะเลี้ยงดูอย่างเดียว
คืออย่างนี้คุณมินครับอย่างจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ย
ถามว่าคุณมิ้นว่าจังหวัดใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่

ดังนั้นใครไปเนี่ยถามว่ารู้ไหม
ใคร ไปต้องรู้หมดฮะไม่ว่า ข้าราชการผู้ใหญ่ใครมาเลย รู้หมด อืม
มาในแม่ห้องศรและในจังหวัดต่างมักจะมีอะไรครับคุณมิ้น
จะมีร้านอาหารดังที่เรียกว่าใครไปจังหวัดนี้ก็ต้องไปกิน

ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่จะไปกินเนี่ย
ก็มักจะเห็นล่ะครับว่าร้านต่างเหล่านี้
จะมีบรรดาข้าราชการไปเต็มร้านนะครับ
จะรู้เลยครับว่าโอ้คนนี้มีมารับตำแหน่งใหม่
ยกตัวอย่างนะฮะนายอำเภอมาใหม่นะครับ
ก็จะไปเลี้ยงดูกันที่ร้านอาหารดังประจำจังหวัด
ซึ่งจังหวัดแม่ห้องศรก็คงจะมีนะครับ

ก็คงจะไปเลี้ยงกันที่ร้านอาหารต่างเหล่านี้

ก็จะเห็นว่าร้านอาหารเนี่ยแน่นคนแน่นร้านนะฮะ
แล้วก็จะมีบรรดาข้าราชการต่างมาเลี้ยงฉลอง
จะเดินทางไปรับตำแหน่งใหญ่

หรือหลังจากนั้นก็จะมีอะไรครับคุณมิ้น
แอลกอฮอล์มีไหม อ่า อืม
เลี้ยงอาหารเสร็จก็ต้องมีเหล้ามีเบียร์มานะครับ
พอมีแอลกอฮอลเข้าปากก็จะร้องเรื่องอะไรล่ะครับ
ไม่มีอะไรต่อเหรอ

เดี๋ยวเบรกหน้ามาดูกันว่าเลี้ยงดูแล้ว
สเต็ปต่อไปทำไมมันต้องปูเสือแล้วปูทำไม
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
บอกว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายเลี้ยงดูปูเสือคุณมิ้น

จะเลิกตั้งแต่ปรโลกที่แล้ว
นายกบอกค่านิยมเลี้ยงดูปูเสือน่าจะเลิกไปแล้ว
ไม่เคยทำตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยมีใครมาเลี้ยงรับแบบนี้
ผมเป็นนายกรัฐมนตรีไปพูดเสร็จแล้วก็กลับ
ไม่รบกวนไม่ค้างแต่ดีกว่าไปนอนค้าง
เลี้ยงข้าวเสียเวลาไปประชุมแต่ละครั้งสั่งการ
ไม่ต้องเลี้ยงอาหารมากมายอาหารจานเดียวบนโต๊ะ
พูดเสร็จแล้วกลับไม่เป็นภาระ
อย่างนี้ครับ ประเด็นปัญหาของประเทศไทยเนี่ย
เลี้ยงดูปูเสือก็คือหนึ่งในระบบอุปถัมภ
หนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งในระบบอุปถัมภ์ครับ
ในเมื่อเรามีระบบอุปถัมภ์การที่สังคมไทยมีหลายชั้น
คำว่าหลายชั้นหมายความในสังคมไทยนั้น
ไม่ได้เป็นสังคมเดี่ยวหรือสังคมชั้นเดียว
แบบเดียวกับโลกตะวันตกนะฮะ
ในสังคมของไทยมีสังคมหลายชั้น
ดังนั้นการดูแลเอาใจใส่เจ้านาย
คือส่วนหนึ่งของการเติบโตคุณมิ้น
โทษนะคะถามรายละเอียดนิดนึง
ดูแลเอาใจใส่เจ้านายเนี่ย
ยายความได้ไหมคะว่าดูแลในที่นี้คือดูแลปกติหรือ
หรือบางคนโทษนะคะบางคนชอบใช้คำว่าเลีย
โอเคสมมุติว่าผมเป็นลูกน้องแล้วกันนะครับ
ผมเป็นลูกน้องผมต้องดูแล้วเจ้านายชอบอะไร

ถ้าผมดูแลเรื่องอาหารการกินเจ้านาย

ชอบกินปลาชอบกินอาหารอีสานอี

ผมผิดไม่ผิด ไม่ผิด โอเคไม่ผิด อันนี้ใส่

ผมต้องดูว่าเจ้านายเนี่ยชอบมี

ผมอยากจะตีก๊อฟผมอยากเดินตามเจ้านาย
สมมุติว่าเจ้านายชอบกิน

โอ้โหอย่างนี้ผมไม่โตหรอกมึง
เติบโตได้ยังไงผมก็ต้องไปนั่งกิน

ต้องการปีไหนเจ้านายครับ
ปีนั้นปีนี้จ่ายเลยครับนายครับ

ในการเจริญเติบโตของข้าราชการ

อย่าไปทำเลยเจ้านาย
บ้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวเจ้านายติดคุกนะ

การกระทำแบบนี้เป็นการส่งเสริม

แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของโอกาส

ในหน้าที่การงานของบรรดาข้าราชการ

คุณต้องการเติบโตแบบเร็วแบบสั้น

แน่นอนครับการพิสูจน์แสดงผลงานต่าง

ถามวันนี้นะครับทำไมไม่มีระบบเลี้ยงดูปูเสือ
ท่านนายกต้องบอกว่าอย่างนั้นอย่ามานั่งเฝ้าบ้าน
จะเห็นได้ว่าบรรดาชั้นผู้ใหญ่ต่าง

อันนี้มันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับ

เรามีข้าราชการบางท่านที่อาจจะสุจริตนะฮะ

บอกว่าจะมีเรื่องงานก็ไปเจอกันที่กระทรวง

ไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าบ้านนะครับ

บางคนที่ไปยืนหน้าบ้านยืนรอหน้าบ้านนะฮะ
อาจจะไปบริการแทนที่จะบริการเจ้านาย

นั่นก็คือเข้าหลังบ้านนะครับ

เมียเจ้านายเราชอบเรื่องเพชร
เอาละครับ เที่ยวนี้มาเลยล่ะครับ อืม
แล้วถามว่าเงินต่างเหล่านี้

คุณมิ้นครับ อ่าถูกไหมครับ เออใช่ อะ
เลี้ยงดูปูเสือต้องใช้เงินใช่ไหมคะ?

ลูกน้องจะเอาเงินจากกระเป๋าตัวเองมาหรือครับ
ไม่ใช่หรอกครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นก็เอามาจากพ่อค้าอีกแล้วครับ
ดังนั้นถ้าเกิดมีการ เกี่ยวกับเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง
ก็มาจากพ่อค้ามาจากผู้รับเหมาถูกไหมครับ
ถ้ามาจากระบบสัมประธานก็มาอีกแล้วครับ

ก็จะมีพ่อค้าที่เกี่ยวกับข้อง
เกี่ยวกับเรื่องของกระทรวง
เกษตรก็จะมีการเรื่องเอาพวกพ่อค้าเกี่ยวกับเกษตร
พวกไก่พวกเนื้อพวกปลา
ถ้าเป็นกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้
เขาก็จะมีพ่อค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้

ก็จะได้รับหนึ่งข้อมูล

จากทางราชการยกตัวอย่างเช่นจะมีการประมูล
อ่า ทำไมครับทำไมประมูล
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมบอกว่ากอทม.

ผมบอกก่อนเลยนะเขาจะตั้งสเปคแบบนี้
แล้วพ่อค้าอาจจะบอกงั้นขอสเปคเดียวกับที่ผมมีได้ไหม
เห็นไหมนี่คือการล็อบบี้ ล็อบบี้

กรณีของอเมริกาหรือของต่างประเทศก็ล็อบบี้เป็นสิ่งที่ไม่ผิด
สามารถล็อบบี้ได้นะล็อบบี้ได้เขาเรียกล็อบบี้ยีส ล็อบบี้ยีส เคยได้ยินคำนี้
หมายความว่าสามารถที่จะล็อบบี้ได้
แต่ประเทศไทยนั้นมันล็อบบี้ปากเปล่ามันไม่ได้หรอกครับ
ปากเปล่าที่ไหนมันจะมาล็อบบี้ได้
ไม่เลี้ยงดูนี่ไม่เลี้ยงดูเลยไม่เลี้ยงดูอย่างนี้จะมาอะไรใช่ไหม
คุณเนี่ยจะกลายเป็นผีไม่มีญาติ

คุณจะอยู่ข้างบนเลยข้างบนยังไง
เอกสารกองนี้คุณจะอยู่ บนสุด บนสุด
ถามว่าระบบนี้จะแก้ไขได้ไหมครับ นั่นสิคะ

มันเปรียบเหมือนธรรมเนียมเปรียบเหมือนประเพณีที่มันฝังรากลึก
ระบบอุปถัมภ์ที่มีมาตั้งแต่ ปางก่อน
แล้วเราจะต้องอยู่กับมันยังไงอะคะ

ท่านนายกบอกว่าระบบนี้ต้องเลิก
ผมถึงยืนยันว่าแหมมันก็อยากจะให้เลิกแล้วครับ
ยกตัวอย่างเช่นที่แม่ห้องศรเนี่ย
ผู้ที่เกี่ยวข้องนี้ก็เป็นข้าราชการทั้งนั้นนะฮะ
ถามว่าไอ้เด็กต่างเหล่านั้นที่เอาไปบริการเนี่ย
มันจะไปร่ำไปรวยอะไร
ถ้าจับได้ก็จับได้พ่อเล้าแม่เล้านะฮะ

มันก็เหมือนกับกระบวนการของตายายที่กรสินแหละครับ

ซึ่งมีครบวงจรมันถึงจะมาเป็นกระบวนการได้นะครับ

ถ้าไม่มีคนที่ปกป้องนะครับ
เมื่อมีตำรวจก็ต้องเอาไปเลี้ยงดูเจ้านายนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการพูดว่ามันผิด
ทีนี้การเลี้ยงดูเนี่ยทำในโอกาสไหนคุณมิ้นครับ
ทำในโอกาสไหนหรือทำในสถานะไหนนะครับ

เพราะว่าสังคมนั้นมันไม่ใช่สังคมอุปถัมภ์นะฮะ

การทำงานอาจจะต้องแสดงผลงานแสดงฝีมือ
ถามว่าไอ้ไปกินข้าวกันมันมีอยู่แล้วล่ะครับ
แต่ถามว่าถึงขนาดเลี้ยงดูแบบที่แม่ห้องศรเนี่ย
เอาไปบริการเอาเด็กไปเด็กต่ำกว่าสิบแปดเด็กเล็กนะฮะ

การกระทำแบบนี้มันหมินเมแล้วมันก็ผิดกฎหมายนะครับ
แม้กระทั่งสมัยก่อนที่ผมทำสถานบริการ
ผมก็ยังพบอยู่ว่ามีข้าราชการต่างมาเลี้ยงดู
ยกตัวอย่างเช่นจะย้ายก็เลี้ยงจะมาก็เลี้ยงนะ
พูดง่ายว่าเลี้ยงหมดทุกโอกาสแล้วครับ
ช่วงที่มีกี่ปีใหม่ช่วงที่มีอะไรโอ้แน่นไปหมดแล้วครับ
แล้วก็ข้าราชการทั้งนั้นที่ถ้าผมบันทึกไว้เนี่ย
คงจะได้ครบทุกกระทรวงเลยครับ
คุณชูวิทย์ถ้างั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันเนี่ย
คุณชุวิตสรุปให้ทีว่าแล้วเราห้ามได้ไหมคะ?

เลี้ยงดูได้แต่เราห้ามปูเสืออย่างนี้ทำได้

มันต้องห้ามอยู่แล้วล่ะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ผมไม่สามารถที่จะไปสนับสนุนได้นะครับ

เหมือนว่าคุณไปไหว้สารเจ้าที่แล้วครับ

ในเมื่อคุณไม่รู้ว่ามีจริงไหม
ในสารพระภูมิเนี่ยมีองค์จริงไหม

ตัวอย่างเช่นเกิดคนอื่นเข้ามาบริการดีกว่า
เจ้านายไปถูกใจคนอื่นนะครับ
คุณจะมีโอกาสเจริญเติบโตหรือครับ
ทีนี้มีข้าราชการที่ตรงไปตรงมาล่ะครับ

เราเป็นข้าราชการต้องยืนด้วยกฎ

พ่อค้าก็ต้องยืนด้วยผลกำไร

แล้วก็ผมสนับสนุนท่านนายกหรอกครับที่ท่านพูดอย่างนี้

แต่ยกเลิกและไม่มีเลยเนี่ย
แม่ท่านจะต้องหวดดูสักทีแหละครับ
คือมันจะต้องมีตัวอย่างนะฮะอย่าง

ถ้าทำให้ตัวอย่างให้เห็นชัดเลยนะครับ

ตายายที่กรสินไม่ใช่ปลาซิลปลาสร้อย
จับในทุนจับคนสำคัญมา
จับเฉพาะไอ้คนที่มันเป็นมือหิ้วแต่จับในทุนมาด้วย ผมว่าไอ้ตัวนี้แหละครับประโยชน์

เราไม่เคยเข้าไปอยู่ในนั้นไม่มีทางเข้าใจระบบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ว่าวันนี้ทำให้คนไทยได้ตาสว่างพร้อมกัน
เองก็ได้ตาสว่างด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายเรื่อง

ในทั้งเรื่องของการอภัยโทษเรื่องของการพักโทษ
เรื่องของคดีความต่างและที่สำคัญ
ประเด็นเรื่องที่นายกเพิ่งออกมาพูดสดร้อนกับเรื่องของเลี้ยงดูปูเสือ

เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันฝังรากลึกมา
ในสังคมไทยยาวนานขนาดนี้
เราจะสามารถหยุดมันได้ไหม
อันนี้เป็นคำถามที่ต้องถามไปยังตัวข้าราชการแต่ละหน่วยทุกคน

จะสามารถทำให้มันถูกต้องตามกระบวนการได้ไหม
แม้แต่คำว่าสวยนี่

มันไม่ได้ว่ามีใครมาตั้งคือส่งสวยเนี่ย

ก็คำว่าสวยนี่มันมาติดมาตั้งแต่ยุคโบราณสมัยแล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นคำถามนี้ส่งคำถามกลับคืนไป

ให้หมดกับค่านิยมแบบนี้

อีเมลให้แล้วชูวิทย์เอาเรื่อง

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า